ก็เลยพ่นพิษครับเป็นเหตุการณ์นี้ฮะหนุ่มขับกระบะหลอกแม่ค้าขายไข่เป็ดสิบแผง
อ้างว่าครูจ่อยให้มาเอาสุดท้ายครูจ่อยไม่ทราบเรื่อง
คุณผู้ชมจะงงใครครูจ่อยใครอะไรเขาหลอกกันยังไง

คือนางจินตนาคอนเพชรอายุสามสิบแปดปีนะครับ
เป็นแม่ค้าขายไข่เป็ดอยู่ริมถนนสายบุรีรำโนนจำปาระหว่างบ้านยางตาศาสตร์
หมู่เก้าตำบลสแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะครับ
ร้องเรียนกับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐของเราบอกว่ามีคนมาหลอกเอาไข่เป็ดจำนวนสิบแผงเนี่ย

แม่ค้าเล่าให้ฟังบอกว่าชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เขาก็แต่งตัวดีนะแต่งกายภูมิฐานเลยล่ะ
อักษรหน้าไม่ได้แต่จำเลขได้เลย
แล้วก็รู้ว่าเป็นคนจังหวัดสุรินขับมาจอด
แล้วก็สั่งไข่เป็ดจำนวนสิบแผง
แม่ค้าก็คิดเป็นเงินให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเพราะแผงละร้อยบาทนะฮะ

ชายคนดังกล่าวได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมา
แกล้งทำเป็นคุยกับใครบางคนในสาย

ไข่เป็ดที่สั่งซื้อไว้นะเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะฮะ
จากนั้นก็หันมาบอกแม่ค้าบอกว่า
แม่ค้าเดี๋ยวครูจ่อยจะเอาเงินมาจ่ายให้
แต่ผมจะต้องเอาไข่เป็ดไปก่อนนะ
เพราะแม่ค้าอุตส่าห์ช่วยยกขึ้นรถแล้วอะ
แม่ค้ารอนะเดี๋ยวครูจ่อยมาให้
ทีนี้ตัวแม่ค้าก็เลยให้ไข่เป็ดไป
เพราะถ้าอ้างชื่อครูจ่อยมานะแม่ค้ารู้จักครูจ่อยดี
แต่ก็เอกใจเล็กน้อยเอ๊ะทำไมครูจ่อยเนี่ย
ถ้าสั่งให้คนมาซื้อทำไมไม่จ่ายเงินมาเลย

แล้วก็รู้นิสัยครูจ่อยว่าครูจ่อย
ไม่เคยให้ใครมาเอาไข่จำนวนมากขนาดนี้มาก่อน
และปกติแล้วต้องโทรมาบอกก่อน
ทีนี้พอไม่ได้โทรมาบอกก่อนแบบนี้นะครับ
แม่ค้าก็เลยโทรไปหาครูจ่อยเอง
แต่ขณะโทรนะคุณไอ้รถกระบะคันนั้นมันเอาไข่ไปแล้วอะ นะฮะ ไปแล้ว
ปรากฏว่าครูจ่อยตอบกลับมาบอกครูไม่รู้เรื่องเลย
ทีนี้แม่ค้าบอกอ้าวครูจ่อยไม่รู้เรื่อง
แสดงว่าฉันโดนหลอกซะแล้วนะฮะ
ส่วนตัวของแม่ค้าเนี่ยคิดว่าคนที่มาหลอกเอาไข่เป็ดไปเนี่ย

เพราะว่าเอาไปตั้งรวมแล้วสามร้อยฟองนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะเอาไปขายต่อแล้วนะจ๊ะ
จึงอยากฝากถึงหนุ่มคนนี้ให้เอาไข่มาคืน
ถ้าไม่เอาไข่มาคืนเอาเงินมาให้
เอาเงินมาจ่ายเดี๋ยวนี้นะครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะฮะ
ยังไม่ไปแจ้งความนะ ให้เอาเงินมาคืนก่อน
เอาเงินมาให้ก่อนครึ่งหนึ่งเหลือไข่มาคืนให้หมดนะฮะ
ช่วงนี้ไข่แพงนะฮะก็คิดแค่ราคาครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าเอาไปทำบุญทำทาน นะฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้เรื่องนี้มันมีความคืบหน้าเหมือนกันนะ

นักข่าวของเราโทรศัพท์สอบถามพี่แม่ค้า
ก็คือพี่จินตนา เออ
แม่ค้าบอกว่าโอ้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะจ๊ะ
ชายที่นำไข่เป็ดไปนะฮะรวมแล้ว
เงินจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ

แล้วก็อีกอันนึงที่ฝากคืออะไรรู้ไหมนอกจากเงิน

เพราะว่าเอาไปแล้วก็เอาตังค์มาฝาก
แม่ค้าบอกว่าดีใจมากที่ได้เงินคืนนะ
ช่วงนี้หาเช้ากินค่ำหาเงินก็ยากนะฮะ
แล้วก็ยืนยันงั้นแม่ค้าไม่แจ้งความแล้วกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะยุ่งยากอีกนะฮะไหนก็ได้เงินเข้ามาแล้ว
แต่อย่ามาหลอกแบบนี้เพราะครูจ่อยไม่รู้เรื่อง
อ้างครูจ่อยทำให้แม่ค้างง
ค่ะ เรื่องนี้นี่คือเห็นเล่าเรื่องไข่ใช่ไหม